ดูดซ่วมไหมคะดูดซ่วม

ไหมคะยังไม่เต็มไม่เป็นไรแต่เคยใช้บริการรถดูดซ่วมกันไหม

บางทีมันก็แล้วแต่ปริมาณของเหลวที่เขาดูดไปเหมือนกัน

ราคาค่ารถที่มาดูดซ่วมเนี่ย

จะบอกว่างานนี้เรียราชมากเลยนะคะ
เป็นเรื่องถึงขั้นว่าต้องถึงโรงพัก
ต้องมีการแจ้งความ รถดูดซ่วมเป็นเหตุสังเกตได้เห็นไหมคะ

คือเสียเจ้าของร้านวัสดุเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่ที่ร้าน
แล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยคือโทรไปเรียกรถดูดซ่วมเนี่ย
มาดูดซ่วมที่บ้านพักคนงาน
บ้านพักคนงานมันจะกี่หลังใช่ไหมนะคะ

ประมาณนี้หรืออาจจะไม่ใช่นะคะ
ขอบเขาใช้คำว่าสี่ขอบคืออะไร
อาจจะเป็นแบบแถวเป็นบ้านพักคนงานสี่แถวหรือเปล่า

ตรงนี้ก็คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ที่ตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
นี่เสียงเจ้าของร้านวัสดุเกาะสร้างค่ะ
ชื่อว่าคุณสมคิตอนันต์วิทยารังศรีอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
เล่าบอกว่าตอนที่มันเกิดเรื่อง

คือตอนที่ให้ลูกน้องโทรเรียกรถดูดซ่วม

แจ้งราคา ห้าพันสองร้อย บาท

เสียคุยต่อรองทางโทรศัพท์

ตกลงเหลือ สี่พันห้าร้อย บาทจาก ห้าพันสองร้อย บาทโอเคไหมราคานี้
ลดไปห้าร้อยมันก็แพงอยู่ดีนะ
จาก ห้าพันสองร้อย เหลือ สี่พันห้าร้อย ลดไป เจ็ดร้อย ลดไป เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย
แต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันก็แพงอยู่ดีอะ
เดี๋ยวนะคะอย่าบอกนะคะว่าซ่วมนี้
ถั่ว ต้มเลย นั่นแหละค่ะถูกต้มเอ่อถั่วต้มเลย เดียวค่ะส้วมเดียว
ถูกต้อง สี่พันห้าร้อย บาทก็ยังแพงอยู่ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เสียบอกว่าเดี๋ยวงั้นรอก่อนผมกำลังจะกลับไปใกล้จะถึงแล้วนะคะ
แต่ฝ่ายรถดูดซ่วมนี่ค่ะ ฝ่ายรถดูดซ่วมบอกรอไม่ได้ไม่รอ
สุดท้ายเขาทำยังไงรู้ไหมคะไอ้สิ่งที่ดูดไปแล้วเนี่ย
อุจจาระต่างที่ไปอยู่ในรถคันนี้แล้วเนี่ยปล่อยทิ้งเลยค่ะ
ใช้คำว่าเรียราชถูกต้องไหมคะถูกต้องปล่อยทิ้งค่อยปล่อยทิ้งหน้าบ้านอะ
แล้วกลิ่นเนี่ยนะนึกสภาพอุจจาระขนาดกองเดียวยังโอ้โหยังไม่ไหวเลย
แต่นี่ใช้คำว่าเรียราชเต็มหน้าบ้านเลยนะคะแล้วสุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว
ต้องให้พนักงานเนี่ยนำรถไถเนี่ยเอาดินเนี่ยเอาดินเปียกเนี่ยนะคะ
มาถมทับกรบ กรบอุจจาระ ก็มันเหม็นนะเหม็นไม่ไหวอะค่ะ ก็มันเหม็นนะ
เนี่ยต้องมากลบแบบนี้เอาอย่างน้อยน้อยเนี่ยก็ให้ดินเปียกเนี่ย
มันสามารถดูดซับกลิ่นไปได้บางส่วนนะคะหนักถึงขั้นว่าไปแจ้งความนะคะ
ขึ้นโรงพักบ้านบึงเสียบอกว่าแจ้งความเอาผิดกับคนรับจ้างดูดซ่วม
ที่คุณทำพฤติกรรมแบบนี้คุณปล่อยสิ่งปฏิกูลปล่อยอุจจาระเรียราช
ลงถนนหน้าบ้านผมได้ยังไงอะเสียแล้วหน่อยจ้ะ
เขาเรียกห้าพันสองไอ้เมียคนขับรถก็โทรหาผม
ผมก็เลยบอกห้าพันสองนี่มันแพงเกินไป
ผมก็เลยปกติมันก็ดูดอยู่ประมาณสี่ร้อยเต็มที่ไม่เกินหกร้อยบาท
จากนั้นผมก็ขอคุยกับ คนที่มาดูด
ผมก็ถามว่าเอ๊ะทำไมมันแพงนะคุณเรียกตั้ง ห้าพันสองร้อย เขาก็เลยลดเหลือ
พันห้า ผมบอกเฮ้ยมันก็ยังแพงอยู่นั่นแหละ
อย่างนั้นลูกน้องผมไม่มีตังค์ต้องเบิกตังค์ที่ผมคุณรอผมประมาณสามสิบนาที
จากนั้นผมมันก็บอกว่าไอ้คนที่มาดูดก็บอกว่า รอไม่ได้หรอก
เขามีธุระต้องรีบไปเอ๊ะผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะคุณต้องการตังค์เนี่ย
คุณก็ต้องรอผมได้แค่สามสิบนาทีใช้เวลาไม่นานหรอก
ผมพยายามเร่งรถมา พอผมขับรถมาถึงบ้านปุ๊บ
เขาก็ปล่อยสิ่งปฏิกูลเนี่ยลาดเต็มหน้าบ้านผมเลย
โอ้โหแสบมากนะถ้าทำแบบนี้จริงปล่อยสิ่งปฏิกูลที่ดูดออกมาจากซ่วมแล้วอะค่ะ
เรียราดหน้าบ้านของคนอื่นแบบนี้ก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยนะ
ว่าทำแบบนี้คือยังไงโมโหเหรอโกรธเหรอนะคะ
แต่เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้เรื่องราคาค่าใช้บริการรถดูดซ่วมเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกับเราเหมือนกันนะคะ
ว่าราคาเท่าไหร่อย่างพี่ดาวพี่ดาวใช้เท่าไหร่คะ
น่าจะสองพันค่ะเต็มที่ราคานี้
นี่ขนาดลดแล้ว สี่พันห้าร้อย ก็ถือว่าแพงถูกไหมคะ
เราสอบถามไปที่ผู้ประกอบการรถดูดซ่วมในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
ให้ข้อมูลบอกว่าไอ้กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเวอร์มาก

ราคาจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในเขตพื้นที่เนี่ย

นี่ผู้ประกอบการบอกนะคะสามร้อยถึงห้าร้อยบาท

ก็จะบวกค่าเดินทางราคาน้ำมันอีกห้าร้อยบาท
เต็มที่กลมก็สักประมาณหนึ่งพัน

แล้วก็คุณผู้ชมให้ข้อมูลไว้เป็นความรู้ด้วยนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าท่านจะเรียกใช้บริการรถดูดซ่วมเนี่ย
ต้องสังเกตรถดูดซ่วมที่ถูกต้องตามกฎหมาย
จะต้องมีเลขที่อนุญาตอย่างชัดเจนข้างรถแบบนี้นะคะ นะคะ อืม
เมื่อเกิดเหตุลักษณะแบบนี้แล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการที่ถูกต้องตามกฎหมายเองเนี่ย
เขาอาจจะได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เน่าคันเดียวเหม็นหลายคันอะไรอย่างนี้นึกออกไหมคะ